ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ใกล้จะถึงเทศกาลสำคัญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้ว
สัปดาห์นี้เศรษฐีป้ายแดงก็เลยรวบรวมความเป็นที่สุดในรายการ
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งซึ่งจะมีที่สุดในเรื่องอะไรบ้างนั้น

มาเริ่มกันที่ที่สุดของความอร่อย
ซึ่งแต่ละร้านที่เราได้คัดสรรมานั้นนอกจากจะขายดีแล้ว
ขึ้นชื่อว่าเป็นเศรษฐีป้ายแดงเรื่องรสชาติเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใคร
เหมือนกันเพราะทั้งเฮียป้องน้องจ๊ะและน้องใบตองที่ได้ไปชิมมา
ต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกร้านนั้นอร้อยอร่อยจริงล่ะครับ
หมูปิ้งน้ำจิ้มเก้าอย่างที่ขายของปิ้งมากกว่าสามสิบเมนู
ซึ่งทีเด็ดก็จะอยู่ที่น้ำจิ้มทั้งเก้าอย่างของเขานี่แหละครับ
ที่สำคัญให้ฟรีด้วยนะจ๊ะแม่จะอร่อยขนาดไหน
ตามเฮียป้องกับน้องจ๊ะไปกันเลยครับ นี่นะฮะเราอยู่กับพี่พิชิตนะฮะ
แล้วก็น้ำจิ้มเก้าอย่างขอชิมก่อนเลยอ่านี้น้ำพริกหนุ่ม
พริกหนุ่มมีคนชอบน้ำพริกหนุ่มพี่ อืมไม่ต้องจิ้มเลย
มันก็อร่อยอยู่แล้วแต่ถ้าจิ้มก็จะได้รสชาติที่แปลกไปอีกแบบนึงนะ อร่อยเฮียอันนี้อร่อยมากเลยเฮียไม่กินปลาร้าแล้ว

เหนียวเลย อร่อยมาก เข้มข้นจัดผม คือปลาร้าเนี่ยด้วยความที่พี่พิชิตเนี่ยเป็นคนบุรีรัมย์
อันนี้สูตรพี่เลยป่ะ ครับผมสูตรจากจากพ่อตา
อร่อยหวานเค็มแล้วก็ข้าวเนื้อหมักได้
ใครสายกลิ่นต้องมาโดนฮะอร่อยมาก จากกลิ่นกินเปรี้ยวเผ็ด
แต่นี้สำหรับผมมาวินเปรี้ยวเผ็ดมาวินชอบชอบ
อันนี้ปลาร้าปลาร้าผัดนะคะแต่บ้านเรียกปลาร้าผัดแต่ที่นี่เรียกปลาร้าทอด
ซึ่งมันอร่อยมากทุกคนจะบอกว่า
ไม่เคยกินไก่ย่างหรือหมูย่างหรืออะไรอย่างนี้
ที่มาจิ้มกับปลาร้าผัด
แต่นี่เนี่ยหนูกินครั้งแรกแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มาก

มันดูร้านนี้ดูไม่ใช่ตัวตนหนูเลย

ชิมหมูปิ้งเสร็จเราก็ไปต่อกันที่
ไก่ย่างสูตรเครื่องเทศเน้น

ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาขายดีถึงวันละสองร้อยตัว
เรียกว่าต้องโทรจองคิวเนี่ยแน่น

ขายดีขนาดนี้จะอร่อยขนาดไหน
ไปหาน้องใบตองและพี่อันกันเลยครับ

ไก่ย่างที่นี่เขาจะมีน้ำจิ้มอยู่สองแบบ

ก็คือน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มกายน้ำจิ้มหวาน
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแมงดานะคะ

ปกติแล้วคนชอบน้ำจิ้มแบบไหนมากกว่ากันนะ

เหรอพี่ชอบน้ำจิ้มหวานเพราะพี่กลัวเผ็ดไง
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วแมงดา โอเคอะ

หนูเป็นคนกินเผ็ดเบอร์ไหนอะ
เต็มสิบได้ ห้าใช่เคยมีคนแบบว่าเลาะหนังกินอย่างเดียวไหมพี่อ้น มีครับก็มีผม

ชอบกินเครื่องเทศอย่างเดียวบอกขอเครื่องเทศเยอะ ถ้าหนูกินอย่างเงี้ยจะน่าเกลียดปะ เออพี่ว่าใบตอง

เรื่องความน่าเกลียดเลย ไม่ไม่เหลือแล้ว อืม
ร่อยมาก อร่อยตั้งแต่คำแรกเลยอะ

มาที่น้ำจิ้มหวานบ้างนะฮะ สายอกไก่เชิญ
ผ่านไปแล้วทั้งหมูและไก่
ก็ต้องมาถึงคิวของเป็ดกันบ้างล่ะครับเราเลยไปกันที่ร้านลาบเป็ดยโสร้านแถวริมถนนแต่รายได้เนี่ยตกวันละ สองหมื่น บาทเลยทีเดียว ซึ่งเมนูชูโรงที่พิเศษกว่าที่อื่นๆเลยก็คือลาบเป็ดทอดจะอร่อยเหาะขนาดไหน
ต้องยกหน้าที่นี้ให้กับน้องใบตองและพี่ปานธนพรไปพิสูจน์กันครับ
ลุยค่ะพี่ ปาน นี่ลาบเป็ดทอดมีหอมเจียวโอ้โหใส่มาแน่นๆจุกๆ ลอง ชิมดูค่ะ จริงค่ะ ค่ะ
ร้อยหนึ่งคุ้มค่า รสเข้มข้นอะพี่ปอนปกติลาบเป็ดอะบางที่เป็นเปียกๆอันนี้เป็นลาบเป็ดทอดแบบแห้งๆ
แต่รสแบบถึงเครื่องเปรี้ยวเผ็ดเค็ม ค่ะ ต้องบอกว่าวัตถุดิบนี่ก็ใช้ของดีหมดนะ
สั่งกลับบ้านเลยไหมจะได้ไม่ต้องรอ ตำถาดเลยแล้วกัน ได้ค่ะได้
นี่ตำถาดค่ะ มาเลย ส้มตำถ้าเผ็ดอร่อยจ้ะ
ปลาร้าดีจริงด้วยอะพี่ปา ไม่เหม็นตุเขาจะมีความหอมนัวๆรสชาติดีมากเลยอะ หอมอะค่ะ มีครบทุกรส
มันเป็นไม่หวานไม่เค็มไม่เปรี้ยวแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันรวมมาแล้วมันนัว
ไม่คิดว่าจะอร่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าปกติคอหมูย่างอะถ้าไม่เจอกระด้างไป
ไส้ทอดเด็ดมากตรงที่ว่ากรอบนอกนุ่มใน
ตอนเคี้ยวอะมันไม่กระด้างแล้วมันมีความฉ่ำข้างในนิดนึง
ไปต่อ มาที่ปากเป็ดก่อน เอาเธอไปที่ปากเป็ด

เพราะว่ามีรสชาติที่แบบว่าไม่ต้องจิ้มก็ได้

ทำอะไรก็อร่อยเนาะ อ่า

ใช่คือเป็ดเนี่ยบางคนเขาจะกลัวสาบ
ของแม่ไม่สาบ เข้าใจแล้วทำไมขายดี อร่อย
สุดกันไปเลยนะครับแม่
แต่ถ้าพูดถึงร้านริมถนนที่ขายดีดีเราก็มีอีกหนึ่งร้านที่อร่อยจนคนรุม
จนกลายเป็นที่มาของชื่อร้านหมูอย่าลังเลยาเลี้ยวหลังทอด
เพราะเผลอแป๊บเดียวเขาขายหมดเกลี้ยงแผงจะหาว่าไม่เตือนนะ
เรียกว่าหมูหลักสิบแต่สร้างรายได้เนี่ยหลักหมื่นเลยทีเดียว
ขายดีขนาดนี้เขามีเคล็ดลับอะไรเราไปคุยกับป้าตุ่มเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
วันนี้คุณแม่ หมูร้อยสิบโลแหนมประมาณตอนนี้สามร้อยก้อน
หมูพวงก็ประมาณสี่ร้อยกว่าพวงก็หมดทุกวัน
โอ้โหเห็นว่าเยอะขนาดนี้เนี่ยแต่ใช้เวลาเพียงสามชั่วโมงก็หมดแล้วล่ะครับ
เรียกว่าถ้าใครอยากลองลิ้มชิมรสก็ต้องมาต่อคิวรออย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ตอนนี้คุณแม่ไม่รับจองนะคะต่อคิวเอาเอาบัตรคิวนะคะคุณแม่ไม่รับจองนะคะลูก
เพราะว่าเขามาแล้วหมูเราไม่พอเขาเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้ป้าตุ๋มขายดีขนาดนี้ล่ะครับ
คุณแม่ก็ขายถูกด้วยลูกพวงละสามสิบใส่พริกกระเทียมก็คือสามสิบ
หมูส้มสี่สิบใส่พริกกระเทียมก็สี่สิบห้านะคะคุณลูก
ตอนนี้หมูขึ้นนะลูกหมูโลละเกือบสองร้อยแต่ถามว่าคุณแม่จะขึ้นราคาไหม

แล้วอะไรที่เป็นจุดเด่นของร้านหมูยาลังเลยาเลี้ยวหลังทอดของป้าตุ๋มบ้างล่ะครับ
คือลูกโดดและกระเทียมกรอบของเรานะคือใบตองเราห่อแบบธรรมชาติครับลูก
ที่เห็นว่าห่อด้วยใบตองป้าตุ๋มบอกว่าช่วยทำให้กลิ่นของหมูนั้นมันหอม
ขึ้นนั่นเองล่ะครับที่สำคัญยังเก็บความร้อนได้ดีอีกด้วย
ซึ่งเทคนิคในการทอดป้าตุ่มบอกว่าต้องอาศัยประสบการณ์ดูที่สีของหมูที่ทอดว่า
สุกประมาณหนึ่งแล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปทอดด้วยเพื่อช่วยส่งกลิ่นหอม
ส่วนน้ำมันก็จะทำการเปลี่ยนตลอดสีของหมูจึงได้ออกมาสวยน่ากินนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งกว่าจะได้มาทำหมูทอดจนขายดีขนาดนี้นะครับชีวิตป้าตุ่มก็ต้องผ่านความยากลำบากมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
ใช่ไหมป้าตุ๋ม คือความลำบากแม่หนีมาอยู่พัทยา
แล้วแม่ก็มาเป็นเชฟได้ประมาณสิบกว่าปี ทีนี้ช่วงโควิด แม่หนีกลับไปอยู่สมุทรสาคร
คือบ้านเกิดของแม่เองคิดไปทำตัวเนี้ยหมูเนี่ยค่ะ
แต่มันไม่ดีมันมีโควิดไงคะก็เลยต้องกลับมาต่อสู้ที่พัทยาอีก
แม่รู้ถึงรสชาติของความจนนะลูกขอให้ทุกคนต่อสู้เหมือนแม่และจะได้รับชัยชนะเหมือนคุณแม่นะคะลูก
ได้เห็นร้านที่เรียกว่าเป็นที่สุดของความอร่อยกันไปแล้วช่วงหน้าเราจะมีที่สุดของเรื่องอะไรมาฝากกันอีก
ห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ เจ๊นกวันนี้เปิดไหมเปิดไม่เห็นร้านเจ๊ผ้าใบปิด
เปิดวนกลับมาใหม่เอ้าเขาถึงเห็นว่าเปิดอาจารย์ก็บอกว่าใครจะไปเห็นได้ยังไง
ผีนี่บังเต็มร้านเลย ตอนที่นอนนะคะเราก็จะได้ยินเหมือนเสียงเหมือนลูกแก้วอะค่ะ
อยู่อยู่ข้างบนชั้นสามก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมานั่งภาพที่เห็นคือเป็นเด็กนั่งล้อมวง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงที่เราจะรวบรวมความเป็นที่สุดตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มาให้รับชมกันอีกครั้งจากที่สุดของความอร่อยก็มาสู่ที่สุดของสายมูกันบ้าง
เพราะแต่ละร้านเนี่ยที่เห็นว่าขายดิบขายดีเขาก็มีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยยึดเหนียวจิตใจอยู่เหมือนกันนะครับ
เรามาเริ่มกันที่ร้านหมูปลาร้าสายซิ่งที่เรียกว่าหมูกันตั้งแต่เริ่มเปิดร้านกันเลยทีเดียว
เพราะก่อนที่จะขายได้ขายดีถึงวันละแปดร้อยไม้สร้างรายได้เดือนนึงเนี่ยเป็นแสนๆแบบนี้
ก็เคยมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจนถึงขั้นศักยันต์ของเซียนแปะโรงสีไว้ที่แขนทั้งสองข้าง
อะไรทำให้เขาศรัทธาขนาดนี้ให้พี่วุฒิและน้องเปียโนเจ้าของร้านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
วันหนึ่งที่ผมมาเริ่มคิดว่าจะขายภายในสามวันเนี่ย เรายังไม่สบายใจเราไปถวายสังฆทานกันเถอะ

แต่เสร็จปุ๊บในหัวเราเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปที่ไหน

ไปอะไรยังไง ไปขับรถไปเรื่อยๆ

แล้วผมก็ทำตามทุกอย่างสุดท้ายผมก็มาขอขอพรจากท่านว่า
ผมจะเปิดร้านภายในสามวันนี้ขอให้ผมเปิดและขอให้ผมประสบความสำเร็จ
ขอแค่อย่างเดียว แล้วผมก็กลับมาใช่ผมกลับมาสุดท้ายวันแรก
ผมก็เลยเริ่มเริ่มเปิดกับแฟน อ๋อเหรอ
แล้วก็ ปาฏิหาริย์ มีละ มียี่สิบโต๊ะแต่ขายได้วันนั้นอะห้าหมื่นกว่าบาท ต่อ
นะ ขนลุกจริง จากนั้นมาผมก็

ขออะไรได้หมด จากความศรัทธาที่เชื่อว่าทำให้ร้านเจริญรุ่งเรือง
ก็มาสู่อีกหนึ่งร้านที่เชื่อว่าขายดีเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนำพามา
อย่างร้านเจ๊นกกระท้อนซิ่งที่เมื่อช่วงฤดูทุเรียนที่ผ่านมา
เขาขายได้ถึง สองพัน กิโลต่อวันเลยนะ
กับเมนูข้าวเหนียวไอติมทุเรียนยักษ์ที่สำคัญเนี่ยครับเมนูนี้
เขาได้มาจากการขอพรเอ้าจะเป็นยังไงให้เจ๊นกเล่าให้ฟังหน่อยครับ

แล้วก็บอกว่าให้เจ๊กลับมาเนี่ยให้หยิบจับผลไม้ตัวไหนก็ได้ในร้านอะ ค่ะ
ปังขึ้นมาให้คนรู้จักเจ๊อีกรอบนึง
พอกลับมาได้ไม่เกินสามวันมี
น้องผู้หญิงคนนึงเดินมาตรงโค้งเนี่ย
โค้งนี้เลยโค้งตรงปู่โอดองค์นาคนี่เลยเดินมา
เจ๊หนูอะอยากได้ข้าวเหนียวทุเรียนแบบนี้

หนูอยากกินแบบนี้ทำไมอยากกินก็ไม่รู้อยู่ดี
เจ๊ก็เลยทำแล้วก็เอาไปลงเล่นในติ๊กต๊อก

เขาก็กระจาย เลยกลาย
เป็นว่าเป็นเมนูทุเรียนที่สร้างกำไรให้เราเด็ดเลย

คือของดีอร่อยมีคุณภาพเนี่ยยังไม่พอยังไม่พอ.

มีพันคูณหมื่นมีหมื่นคูณแสน
พี่ฟ้าน้อยนี่คือล่าสุดคือไปทำบุญที่วัดมหิงสา ค่ะ
ก็เข้าไปกันหลายคนแต่อาจารย์เจ้าอาวาสอะ
อุ้มมาวางไว้ตรงเจ๊ องค์เดียวบอกว่าเอากลับไปค้าขาย อ่า
อีนี่เป็นคนชอบลองของ ก็เลยบอกว่าถ้ามาอยู่จริง อ่า
ช่วยค้าขายจริงๆอะวันนี้ถ้าซื้อขอให้ถูก
พอดีใต้ฐานของพี่ฟ้าน้อยมีเลขเจ๊ก็เลยเอาไปซื้อเล่นเล่น
ก็ก็เลยถูก แม่เคย ได้มากที่สุดคือเท่าไหร่
ก็ได้เป็นแสนเหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้เล่นตลอดนะ
คือไม่ไม่ใช่ว่าขายของจะไปซื้อตลอด
ไม่ได้ต้องต้องกากบาทตรงนี้ด้วยนะ
เลิกเล่นมาตั้งนานแล้ว

แล้วฝักคูณนี่คือแม่ได้เคล็ดลับมาจากไหนคะ
อาจารย์ค่ะอาจารย์ที่นับถือที่จังหวัดสุรินทร์

ตรงใต้ต้นคูณ อ๋อครับครับ
ต้ต้นคูณแล้วพอดีอาจารย์บอกว่าถ้าเก็บฝักคูณไว้ได้
ถ้าล่วงลงมาจากต้นแล้วไม่แตกไม่หักอะ

และอาจารย์เขาก็ส่งไปให้อาจารย์
อาจารย์ก็ทำพิธีให้เจ๊ก็ชอบเอามาแจกให้ลูกค้าอย่างนี้ค่ะ

สาย มู คือจะจะ เก็บ จะเก็บ แม่ถ้าหนูถ้าหนูไม่ได้ค้าขายหนูได้ได้ไหม

มีปู่กับย่าพญานาคถึงสามองค์ด้วยกัน

ขายของได้หนึ่งแสนบาทอะ
เดี๋ยวจะไปถอยสังขารใหม่มาให้

พอขอปุ๊บก็ได้ออกรายการไงคะ
พอออกรายการปุ๊บก็ลูกค้าก็มา

ถ้าไม่ใช่วันพระใหญ่ก็คืออ่างน้ำอะ

จะมีน้ำไหลออกมาทางอ่างป่าอ่างอ่างอ่างท่านนะคะ
ที่ตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ
แม่นกเปิดร้านเอ่อมะม่วงน้ำปลาหวานขายไม่ดีคือยังไงแม่
ตรงนี้มันเป็นทางสี่แพ่งตั้งแต่แรกเลย
ยังไม่ทำอะไรเลยคนเดินมาก็ไม่เห็นร้านเจ๊
ใครรถก็ไม่เห็นรถผ่านไปเจ๊นกวันนี้เปิดไหม
เปิดไม่เห็นร้านเจ๊ผ้าใบปิดเปิดวนกลับมาใหม่เอา
เขาถึงเห็นว่าเปิดแต่เขาเห็นว่าร้านเจ๊น่ะปิด เฮ้ย
จริงจริงอันนี้คือเรื่องจริงค่ะคือตอนที่อ่าไม่มีใครเห็นเลย
ใช่ไหมคะอาจารย์ที่นับถือก็บอกอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้น
อาจารย์ก็บอกว่าใครจะไปเห็นได้ยังไงผีนี่บังเต็มร้านเลย
เกิดจากการที่เราไปเอาของขังมาทั้งผ้ายันมาจากไหนก็ไม่รู้
กุมารเอ่ยอะไรเอ่ยเต็มร้านมีแต่มนต์ดำทั้งร้าน
แล้วเราแก้ไขยังไงครับ อาจารย์ค่ะอาจารย์ที่นับถือมา
ทำพิธีให้แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ได้ออกรายการ
ก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาเรื่อยเลย อีกหนึ่งท่านที่เป็นกำลังใจ
และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเจ๊นกนั่นก็คือคุณแม่บุภา
แต่ครั้งหนึ่งแม่เนี่ยเคยพาเจ๊นกไปเข้าวัดพรมน้ำมนต์
เพราะคิดว่าเจนกโดนของเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
ตอนนั้นอาการเป็นยังไงแม่ก็ปวดหัวเข่าค่ะปวดมาก
กินยาแบบทั้งยาคลายเส้นยาแก้ปวดจะจับให้เขาจับเส้นก็ไม่หายค่ะ
เวลามันปวดเป็นเป็นเวลาค่ะไม่ใช่มันจะปวดทั้งวันไม่ใช่นะ
วันพระวันโกนหนักเลย โหหนักเลยเหมือนมีคนมาเหยียบอะ
นอนอยู่เหมือนเหยียบ ใช่มันแปลกอะ มันแปลก
แม่เขาบอกว่าลองไปหาอาจารย์ดูไหมว่าอย่างนี้ก็เลยโทรคุยกับอาจารย์
อาจารย์จะโทรมาบอกว่าให้พาเจ๊นกไปสุรินทร์ด่วนก็เลยพาไป
อาจารย์ก็เลยถอนเอาของออก
แล้วตอนนั้นนะคะแม่พิธีกรรมในการถอนอาจารย์ท่านทำยังไงคะ?
ทีนี้เขาใช้ไข่ให้เจ๊คว่ำแล้วเอาวนด้านล่างแล้วก็สวด
แล้วว่าตอนเขาวนอะมันเจ็บมากซึ่งตอนนั้นเรารู้ตัวก็รู้
จะไม่รู้ก็ไม่รู้ค่ะวนเสร็จแล้วก็ต๊ะออกมามันเป็นน้ำดำ
ลูกที่สองก็ทำอีก ทำจนลูกที่เจ็ด
ลูกที่เจ็ดกระเทาะออกมาเป็นน้ำดำแล้วมีเหมือนคล้ายก้อนเส้นผมอะ
จนลูกที่แปดที่เก้าจนออกมาเป็นไข่ดี แม่จัดหนักจริงๆเลยนะครับเจ๊นก
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของกุมารทองก็มีอีกหนึ่งร้านที่เรียกว่าจัดเต็มไม่แพ้กัน
นั่นก็คือร้านเล็กหงข้าวต้มปลาที่นอกจากจะมีปลาจากน่านน้ำไทยขายกว่าหนึ่งร้อยชนิด
รายได้หลักแสนต่อวันก็ยังมีกุมารทองอยู่อีกเป็นร้อยองค์เลยทีเดียว
ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังจากปากพี่เอและพี่แนนเจ้าของร้านกันเลยครับ
บูชากุมารทองครับผมว่าเป็นคนหนึ่งที่เจอตั้งแต่เด็กของอาม่าอาม่าเลี้ยง
ตัวเองเจอบ้านตัวเองด้วย อาม่าเลี้ยงแล้วเราอะเข้าบ้านไปตอนดึกๆ
เราก็เห็นเด็กที่ไม่ใช่เด็กในบ้านยืนดูดนมอยู่ในตู้เย็น
เป็นตัวตัวเป็นเด็กเลยเนี่ยนะ ก็เห็นยืนดูดนมอะพี่เปิดตู้เย็นดูดนมอะ
ก็เลยเริ่มที่จะเชื่อเรื่องนี้พอตอนเริ่มขายของตอนที่เราเป็นโรคซึมเศร้าหนัก
สิ่งหนึ่งที่หมอแนะนำคือหาสิ่งยึดเหนียวจิตใจก็เลยเอากุมารทององค์นั้นอะ
มาเริ่มบูชาก็จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่ทุกวันนี้มีอยู่ร้อยกว่าองค์
โอ้โห
ว่าได้ผลสิ ได้ผลครับได้ผลชุดนี้แนนเจอด้วยนะ เหรอ?
ชุดนี้แนนเขาเจอเองกับตัวเพราะตอนแรกแนนเขาไม่เชื่อ
เหตุการณ์ที่เจอก็คือวันนั้นบ้านจะเป็นเหมือนตึกแถวอะค่ะมีมีสามชั้น
ห้องนอนก็จะอยู่ชั้นที่สองณตอนที่นอนนะคะเราก็จะได้ยินเหมือนเสียงเหมือนลูกแก้วอะค่ะ
อยู่อยู่ข้างบนชั้นสามเราคิดเข้าใจว่าเราฝันพอเราลืมตาแล้วตื่น
เสียงเสียงตรงนั้นก็หายไปค่ะพอเสร็จเราก็นอนต่อพอเรานอน
ณขณะที่เรานอนเสียงมันก็ดังขึ้นมาอีกแล้วแต่เราเรายังหลับตาอยู่นะคะ
เราก็เลยลืมตาพอเราลืมตาเสียงก็ดับไปอีกแล้วก็นอนต่อทีนี้คือเราไม่หลับ
ณขณะที่เรายังไม่หลับเสียงมันก็ดังขึ้นมาอีกเจอก็เจอเป็นไงเป็นการ
เราก็เลยคิดอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นมานั่งภาพที่เห็นคือเป็นเด็กนั่งล้อมวง
ช่วงนั้นน่าจะประมาณตีสองตีสามได้ค่ะแล้วก็เลยบอกว่านี่มันเวลานอน
มันไม่ใช่เวลาเล่นจนเท่าปัจจุบันเราก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกเลย
แต่แนนเขาไม่ได้แค่นั้นนะพอแนนเขาเจอปุ๊บเขาเชื่อทีนี้เขาขอ
คือฝันเหมือนกันค่ะ จะมีเด็กผูกผูกผูกอ่าผูกอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่โจงกระเบน
แล้วก็เหมือนเดินมาคุยกับเราว่าเขาชื่อจุกอยากกินบ๊ะจ่าง
พอตื่นเช้ามาเราก็เลยไปยืนอยู่ตู้หน้ากุมารมันมีอย่างที่เราฝันไหม
มันมีอย่างที่เราเห็นไหมแล้วพอมาดูชื่อเขาก็ชื่อจุกจริงจริง
ตรงนี้นะที่มาที่มาขอบอกว่าอยากกินบ๊ะจ่าง ใช่ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากที่น้องเขามาขอบะจ่างเราไปแล้วเราก็ขอน้องเขาคืนบ้าง
เห็นบอกขอโชคขอลาบกันเลยทีเดียว ด้วยเป็นคนที่ชอบแบบปักปักเกาะปัก
ห้อยอะค่ะก็เลยบอกว่าเราให้แล้วนะแล้วคุณแบบรับรู้จริงไหมหรือรับรู้ได้จริงหรือเปล่า
ถ้าคุณรับของเราจริงแล้วคุณอยู่กับเราจริงเนี่ย
งวดเนี้ยขอสักครั้งนึงจับลอตเตอรี่มาถูกถูกค่ะ
และถูกกันติดต่อกันสามงวดติดเลย
เรียกว่านอกจากเรื่องฝีมือการทำอาหารแล้วเนี่ย
ก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เพิ่มความมั่นใจในการค้าขายอีกด้วยนะครับ
งั้นเรามาต่อกันที่ร้านเมืองกรุงก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความอร่อยของไก่ตุ๋นรสชาติเยี่ยมที่ทำให้ขายได้ถึงวันละห้าร้อยชาม
ใช้ไก่วันวันหนึ่งเนี่ยร่วมหนึ่งร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียว
แต่ที่ร้านนี้เนี่ยเขาก็ยังมีความเชื่อเรื่องแม่ตะเคียน
ที่วันดีคืนดีก็ชอบออกมายืนดูลูกค้าเฮ้ยตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ให้เจ๊เล็กและเฮียปองเจ้าของร้านช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จากวัดอะไรคะ วัดบางพุทธนอกพอมาอยู่ร้านนี้ก็พอดีคนรู้จักเขาบอกว่า
มาเอาเลยนะเดี๋ยวจะไม่มีแล้วก็มีบางคนเขาที่เขาลูกค้ามานั่งกินที่เขามีองค์เขาเห็นนะ
คือถ้ามองขึ้นไปมันก็จะเป็นผู้หญิงไม่สูงมากผมยาวองค์ดำแต่ไม่เห็นหน้าตา
แต่ไม่ใช่แค่แม่ตะเคียนอย่างเดียวนะคะเฮีย และบอกมีอีกองค์หนึ่งที่เกี่ยวกับรายการเราด้วยนะ เออ
ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ

ที่อยู่ตรงฐานพระพุทธจินราชที่พิศนุโลกอะครับ

ตอนเราไปอยู่ที่บ้านก่อนบ้านคลองสี่

ประมาณสักสามวันได้

ก็เลยบอกว่าปู่มาอยู่กับลูกแล้ว

สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเครื่องบูชา
เคยทำสถิติร้อยพวงมาลัยสามวัน
ทำเงินได้สามล้านบาท
ฟังไม่ผิดหรอกครับเขาทำยังไงถึงได้ขายดีขนาดนี้
เราไปคุยกับพี่เอเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ
ปกติก็คือจะมีมาลัยไหว้พระยืนพื้นเลยค่ะ

เป็นลูกค้าแบบสายมูไหว้พญานาค

แต่เห็นว่าเมื่อก่อนคุณแม่เป็นคนทำร้านนี้ขึ้นมาก่อน
แล้วพี่เอ๊เข้ามารับช่วงต่อได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ปกติคือเราก็อยู่กับแม่อยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ

พอเรียนจบก็เข้ามาช่วยคุณแม่เต็มตัว
ถ้าดูแลจริงก็ประมาณ สามสี่ ปีหลังนี้เองค่ะ
ของคุณแม่เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนมาลัยไหว้พระปกติทั่วไป
ลองหัดทำแบบแปลกแบบมาลัยพระกร

แล้วก็ตอนเด็กเราคุ้นเคยกับงานมะลิอยู่แล้ว
แล้วมันจะมีหนังสือขวัญเรือนนะคะ
ที่เขาจะมีแบบสอนตัดเย็บสอนงานฝีมือ

มันเหมือนเปิดโลกเราเราก็เลยหัดร้อยให้มันเป็นลวดลาย

อย่างนี้มันมีจุดเริ่มมาจากช่วงหน้าหนาว
ลูกค้าอยากได้มะลิพวงที่ใหญ่
แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยดอกมะลิเขาจะเล็ก

วงมะลิมันใหญ่ขึ้นก็เลยลองลองบิดเกียวดู
พวงใหญ่แล้วก็ลูกค้าก็แฮปปี้ในการใช้งาน
เพราะว่าพวงมันอ้วนเต็มไม้เต็มมืออย่างนี้ค่ะ

อันนี้เป็นพวงมาลัยมะลิจะเป็นไซส์ใหญ่กว่าปกติอะค่ะ

พวกนี้ต้องสั่งล่วงหน้าอย่างน้อย สองถึงสาม วันนะคะ
โอ้โห มีความมุ่งมั่นตั้งใจ
ในการพัฒนาฝีมืออยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ย
ซึ่งพวงมาลัยที่กำลังเป็นกระแส
ได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ก็คือ
พวงมาลัยที่ใช้ไหว้เทพต่าง
แล้วแบบไหนใช้ไหว้เทพอะไร
ให้พี่เอ๊ช่วยบอกหน่อยได้ไหมล่ะครับ
พระแม่รักษมีนิยมใช้ดอกบัวในการบูชาค่ะ
ลูกค้าก็เลยแบบเหมือนมีโจทย์ให้เราว่า

อันนี้จะเป็นไหว้ทาเวสุวรรณค่ะ
จะใช้กุหลาบแดงในการไหว้

อย่างพวกนี้ก็คือใช้ประมาณเก้าร้อยดอกกุหลาบแดง

พวงต่อไปจะเป็นพวงพญานาคค่ะ
อันนี้จะเป็นงานงานสดทั้งหมดค่ะ

มันสามารถทำงานที่เป็นลวดลายละเอียดแบบนี้ได้
ชายมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบกีบกล้วยไม้

สำหรับเอ๊เอ๊ว่าทุกอาชีพมีคุณค่าค่ะ

ก็เลยรู้สึกว่าอยากต่อยอดให้คุณแม่
ครบเครื่องเรื่องหมูกันไปขนาดนี้

ช่วงหน้ายังมีที่สุดของเศรษฐีป้ายแดง

เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ

แม่ผ่าท้องนี่ยังไม่ได้นั่งเลยนะ

เออเมื่อยามที่เรายากลำบากมา

เขารักลูกรักครอบครัว
รักพ่อนะ
เรายังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
แต่ก่อนที่เราจะไปดูความเป็นที่สุด
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเรื่องถัดไป

ก็คงกำลังมองหาสถานที่ไหว้สักการะบูชา
เพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์ปัดเป่าทุกภัยให้หมดไปพร้อมกับปีเก่า
เตรียมรับสิ่งดีที่จะเข้ามาในปีใหม่
เราเลยตามสินแสชัยกลับไปที่อารามไทยเสวียนก้วน
อารามของศาสนาเตาแห่งแรกในประเทศไทย
ซึ่งพิธีสะดอกเคราะห์ของที่นี่จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ใครที่ดวงตกค้าขายลำบากไม่ปังไม่เฮง
ต้องมาที่นี่เลยครับอารามไพ่เสียนก้วน
เพราะว่าที่นี่จะมีวิธีไล่เสนียดเสริมทรัพย์เสริมดวง
และก็แก้อาถรรพ์ต่างๆรับรอง กลับไปทุกท่านเฮงปังรวยทุกคนเลยครับ
การมาสะดอกเคาะที่อารามไทยเสียนก้วนนะครับ
เราก็จะมีนักพจน์นะครับเป็นลูกศิษย์ของท่านปรมาจารย์จางเทียนซือ
ซึ่งในพิธีจี้ไก่นี้จะต้องมีนักพจน์ที่เป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์จางเซียนซื่อ
องค์ปฐมมาเป็นผู้ทำพิธีโดยใช้พลังอำนาจของปรมาจารย์
ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปนั่นเองล่ะครับ
นักพจน์เป็นผู้เชื่อมระหว่างสวรรค์และดิน
เมื่อสวรรค์และดินมาเจอกับภาคมนุษย์ก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวผมจะแนะนำนักพจน์นะครับก็คือท่านอาจารย์ทีสวัสดีครับ

ท่านอาจารย์ครับพิธีสะดอกเคราะห์เราเริ่มต้นเบื้องต้นมียังไงบ้างครับ
เริ่มต้นเราก็คือจะมีเป็นพิธีเชิญปรมาจารย์เพราะว่าในการทำพิธีในศาสนาเต่าเนี่ย
เราจะต้องมีการเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทพเจ้าลงมาเป็นประธานในพิธีก่อน
จากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่พิธีการสะดอกเคาะโดยการจะใช้กระดาษสะดอกเคาะแบบนี้นะครับ
ให้เอารูปต่างตัวตัวนี้เป็นตัวเอาสิ่งที่ไม่ดีเอาไปไกลๆอย่ามาติดพันเราอีกนะครับ
นี่คือการสะเดาะเคราะห์แบบเต๋าเราก็จะเข้าสู่กระบวนการการข้ามไฟ
ซึ่งก็เป็นการสะดอกเคราะห์อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นการชำระล้าง
เพราะว่าน้ำกับไฟในศาสนาเต๋าเป็นสิ่งที่สามารถชำระล้างให้ดวงวิญญาณเกิดความบริสุทธิ์ได้
หลังจากนั้นเมื่อข้ามไฟเสร็จเราก็จะมาประทับตราของชื่อเทพเจ้า
ลงบนกลางเสื้อของผู้ทำพิธีเพื่อให้ผู้ทำพิธีเนี่ยมีดวงที่ดีกลับไป
เราลองสังเกตนะครับเห็นนักพจน์ไหมครับเขาประสานมือเป็นรหัสมือ
การการที่เขาจับแบบนี้ปั๊บเราก็รู้นะอันนี้คือรหัสมือเทพเจ้าที่จะมาจับและประทับ
พอประทับปุ๊บเนี่ยเทพเจ้าในรหัสมือก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับ
มันทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์จริงคนมาขอแล้วประสบความสำเร็จเยอะมาก
เสื้อนี้ผ่านทำพิธีเสร็จแล้วสามารถนำกลับไปใส่ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยดวงชะตาดีขึ้น
ดวงตกสามารถนำเสื้อตัวนั้นมาใส่ซ้ำได้ครับ และขั้นตอนสุดท้ายเมื่อข้ามไฟมาแล้ว
เราก็จะต้องมาเซ็งป่วย หมายถึงว่ามาเสี่ยงทาย เสี่ยงทายโดยใช้ไม้นะครับ
ไม้เสี่ยงทายอันเนี้ยทำมาจากรากไผ่รากไผ่ที่จะต้องคัดสรรนะครับ
เพราะฉะนั้นจะมีปุ่มสุริยันและจันทรา
ถ้าผลออกมาเป็นความหงายหมายความว่าพิธีสำเร็จด้วยดี
แต่ถ้าผลออกมาเป็นหงายหงายแสดงว่าพิธีกรรมยังไม่พอ
ต้องทำพิธีเพิ่มหรือถ้าคว่ำคว่ำคือไม่ผ่าน
ให้อธิษฐานว่าจะทำบุญเพิ่มขึ้นอีกเพื่ออุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร
แล้วโยนไม้ใหม่จนกว่าจะผ่านนั่นเองล่ะครับ
ลองมาสักการะที่อารามไทยเสียนก้วนนี้นะครับรับรองนะครับสินแสชัยใช่เลย สะดอกเคราะห์กันเสร็จเรียบร้อย
ก็เข้ามาสู่ที่สุดของความดราม่า
เพราะแต่ละร้านกว่าจะประสบความสำเร็จ
กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้อย่างทุกวันนี้
ก็ล้วนต้องต่อสู้ผ่านเส้นทางชีวิตที่ยากลำบากมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
เริ่มจากร้านแรกอ้อยส้มตำไก่ย่างตีสี่
ร้านเด็ดร้านดังขวัญใจคนอีสาน
ที่กว่าจะขายไก่ย่างได้วันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโล
กับปลาดุกย่างอีกกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวต่อวัน
แม่อ้อยและพ่อนอมเจ้าของร้านอดีตก็เคยต้องรับจ้างหาเงินรายวัน
เพื่อส่งเงินไปให้ลูกที่ต่างจังหวัดถึงสี่คน
อะไรทำให้เขาฝ่าฟันมาได้ไปชมกันเลยครับ
วันละสามไม้ อ่าครับน่องสองไม้สามไม้เหมือนกัน อ่าครับผมเราไม่มั่นใจว่ามัน ก็คือเอาวันละสิบกว่าไม้อะ จะขาย

ลำบากขนาดไหนจำได้ไหมปีแรกแรกที่ขายอะ
ลำบากมากเลยค่ะเวลาฝนมาโหยเพลิงก็ปิวไหนจะไปเก็บ
ร้องเรื่องอะไร ก็เรื่องนี่เลยค่ะลูก
ไม่ใช่ว่าเรามองว่าลูกเราเยอะแล้วเรามองว่าลูกมาเป็นปัญหา
ถึงเราสะพายลูกเราเนี่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอะ

สะพาย ย่างไก่ ทั้งวันนะผมสะพาย สิบห้าวัน ย่างไก่ด้วยนะ แรงๆนี่ ลูกกี่เดือนอุ้มน่ะ
สิบห้าวันก็ออกมาตำส้มตำ แม่ผ่าท้องนี่ยังไม่ได้นั่งเลยนะ
มาตำส้มตำ ตำส้มตำแล้วก็มากลับไก่ ยืนตำแล้ว

ทำไมมาตำส้มตำเขาไม่มีใครทำได้เราก็บอก

ใช่ไหมล่ะต้องสะพายทั้งวันกระถานแดง
คนเขาก็สงสารนะพ่อค้าแม่ค้าขายไก่อะ

แต่เขาไม่พูดว่าเป็นผู้ชายไม่เหมือนผู้หญิง
คือเรามองว่าลูกไม่ใช่ปัญหา

มันทุกอย่างมันจะหายเหนื่อยเลย
มุ่งหมายมองลูกเนี่ยว่า
เราต้องทำให้ลูกเราทำให้เหมือนเราอะ
ขยันและอดทนและอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีมากขึ้น

ลูกเราจะต้องมีความสุขนะแม่
ถ้าคิดอย่างนี้ความเหนื่อยเราจะ

ถึงขั้นหายเลยผมสามารถยืนอุ้มลูกผมเนี่ย

พอลูกตื่นก็ป้อนนมแล้วก็ย่างไก่

อย่างเมื่อกี้แม่บอกพ่อก็จะคอยมาบอกสู้แล้วแม่เราจะบอกพ่อยังไง

มีอะไรอยากจะขอบคุณกันและกันบ้างไหม
ต้องใช้คำว่าขอบคุณเนาะ
ขอบคุณคุณแม่ที่ทำในสิ่งที่

ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ
คือว่าเขาเป็นคนพาเราผ่านขอบคุณมากครับ
แม่ก็ขอบคุณพ่อมากที่ให้วันนี้

ที่มีวันนี้นะคะ มองหนูอะแม่ หนู
เรามีวันนี้ก็เพราะเราสองคนนี่แหละลูกด้วยค่ะ
แม่ช่วยกันทำมาหากินแบบนี้ก็ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่า

ซึ่งเราก็มีอีกหนึ่งร้านที่เป็นตัวอย่างของการสู้ชีวิตไม่อายทำกินนั่นก็คือ
ที่ขายก๋วยเตี๋ยวเพียงชามละสิบสองบาท
แต่แค่เดือนเดียวก็ได้จับเงินแสนแล้วล่ะครับ

น้องไมโลเจ้าของร้านก็เคยผ่านฝันร้าย
เมื่อต้องเสียคุณแม่ไปอย่างกระทันหัน
เหลือไว้เพียงหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบ

อยู่กับแม่ก็ช่วยช่วยแม่ออกกะมา
ตีสี่ตีห้าก็มาช่วยขายข้าวแกงอะไรอย่างนี้ครับ

เดิมทีเคยขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่ง
ก็คือเขาผู้หญิงคนเดียวแต่ว่าสามารถทำทุกอย่างที่เราไม่สามารถ
เขาทำได้ด้วยเหรอแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้

พอแม่เริ่มป่วยแม่เข้าโรงพยาบาลเราก็คิดว่า
รักษาตัวแล้วเดี๋ยวก็หาย
ประมาณสองอาทิตย์ก็ปรากฏว่า
ผมจะคิดอยู่ตลอดว่าเฮ้ยผมจะต้องเนี่ยเงินมรดกสุดท้ายแล้ว

กับหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบที่ว่ามีนะ

มันงอกเงยขึ้นมาจากเงินตรงนั้นกับหม้อก๋วยเตี๋ยวหนึ่งใบ
ใช่ก็เอาเป็นเงินต่อเงินลองดู
ก่อนอะไรหน้านี้อยู่แล้ว หนูจะเป็นคน ชอบท้อท้องท้องท้องง่ายเวลาสมมติว่า ปลาคำคำที่ สมมติว่าหนูขายไม่ดี จะร้องแล้วนะ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะจะท้อแล้วจะแบบรู้สึกแบบเครียด ใช่เหมือนเหมือนแบบ ว่าขายไม่ดี ก็ลูกค้า

สองร้อย แต่หนูต้องต้องถามคำถามนี้จริงๆ
เคยมีสักแวบหนึ่งไหมที่รู้สึกว่า

เพราะว่ามันถ้าหนูคิดว่าหนูเลิกกับเขาไป
หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะเจอคนที่ดีแบบนี้อีกหรือเปล่า

เมื่อกี้ก็พูดถึงเราขนาดนั้นแล้วอะพี่ไมโล

คือเราก็รักนะแต่บางทีเราก็ไม่ได้แบบต้องพูด

ดูแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรมีคู่ชีวิตต้องมีอย่างนี้

ก็ถอยก็ปอบปอบกันไปเนาะ
เรียกว่าเป็นตัวอย่างของวัยรุ่นสร้างตัวจริงเลยนะครับเนี่ย
แต่สำหรับบางร้านกว่าจะประสบความสำเร็จได้
อาจจะต้องแลกมาด้วยประสบการณ์ที่เคยล้มเหลว
ทั้งการงานและชีวิตคู่อย่างร้านอู๊ดห่อหมกปลาช่อน
ที่ขายมาแล้วร่วมสามสิบปีทำสดใหม่แบบวันต่อวัน
ด้วยจุดเด่นที่เครื่องแกงทำเองกับเนื้อปลาเน้น
ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจจนขายได้วันละหนึ่งพันกระทง
แต่แทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับว่าก่อนที่จะขายดีขนาดนี้เนี่ย
ชีวิตของพ่ออู๊ดเจ้าของร้านก็เคยต้องสะดุด
เพราะปัญหาทางด้านครอบครัว
เติบทำอะไรกันเป็นลูกน้องเค้าเจ็บตังค์มาประมาณอยู่๒๓ปี
มาหาอุปกรณ์ก็เลยอยากจะมาลองทำอีกครั้งหนึ่งว่าลูกค้านี่จะให้การสนับ

ซึ่งอีกหนึ่งแรงสำคัญที่มาแบ่งเบาภาระของพ่ออู๊ดก็คือ
แม่ตูนภรรยาของพ่ออู๊ดนั่นเองล่ะครับ
แต่ด้วยความเจ้าชู้ของพ่ออู๊ดก็เลยเกือบทำให้บ้านแตกมาแล้วล่ะครับ
จับได้ยังไงแม่ขออนุญาต
วันนั้นกลับบ้านเร็ว ธรรมดาจะกลับบ้านประมาณทุ่ม
วันนั้นห่อหมกหมดเร็วก็เลยได้กลับบ้านเร็ว

อืมเท่านั้นแหละปลาที่มีมาเนี่ยกระจายหมดเลยทั้งบ้าน
เรียบร้อยวันนั้นไม่ต้องกินกันเลยข้าวเพิ่ม
แล้วก็ถามเขาตรง เขาว่าไง ถามพ่อ รับครึ่งหนึ่งไม่รับครึ่งหนึ่ง

ก็เสียใจเหมือนกันนะแบบว่า เออเมื่อยามที่เรายากลำบากมาแบบ
กว่าจะกว่าจะมีบ้านกว่าจะมีรถขายของก็ลำบาก
ตรงไหนที่มีถนนข้างทางเราก็ไปนั่งขายนะ
ยังยังไม่เคยแต่งเลยนะเสียดายซื้อเครื่องสำอางมันแพง

ประหยัดเงินผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีความดีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดน้อยใจอะเนาะ แล้วจุดไหนที่แม่แบบตัดใจอะให้อภัยเขา อยู่กันมานานไงแล้วเขาก็
แบบว่าไม่ได้ค่อย เป็น บ่อยหรอกอะไรอย่างเงี้ยความผูกพันนะฮะ มีลูกด้วยกัน
เราก็คิดถึงว่าคนเราคงอาจจะแบบ

อะไรอย่างนี้ก็ควรให้อภัยกันได้

ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่า

ได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่าเขารักลูกรักครอบครัว รักพ่อนะ ทุกวันนี้ก็ถามว่าผมมันรักเขาแบบผมยังไม่ได้บอกเลย ถามกัน เล่นๆ งั้นบอกเลย เอ้ย รักครับ เป็นยังไงกัน

ฐีป้ายแดงในวันนี้สัปดาห์หน้ายังคงรวบรวมความ
เป็นที่สุดมาฝากกันอีกเช่นเคยแต่จะเป็น

ตาม หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้ว